แต่ว่าทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเผชิญกับเรื่องของโควิดสิบเก้ามาหนักพอสมควร
ใช่ค่ะวันที่ศุกร์ก็เลยไม่ค่อยจะสุกเท่าไหร่เนาะ
ก็เลยนี่ฮะมีป้ายมาให้กำลังใจทุกคนครับในการต่อสู้กับโควิดสิบเก้า
คือเราจะอยู่ที่บ้านเพื่อให้ทุกคนทำงานแล้วก็ป้องกันกับโรคโควิด
สิบเก้า นะครับ อืมใช่ค่ะ นี่ก็สู้ๆค่ะคุณหมอเราจะอยู่บ้านเพื่อคุณ
คือต้องบอกก่อนว่ากระแสอันนี้มันมาจากที่ตั้งแต่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะ
คุณหมอเขามีการถือป้ายแล้วก็โพสต์รูปตัวเองลงโซเชียลต่างนานาบอกว่า
ก็คือเดี๋ยวเหล่าบุคลากรทางการแพทย์จะทำงานเพื่อพวกคุณเอง
แต่สิ่งที่เขาขอก็คือขอให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อพวกเขา
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไม่ให้มันมากไปกว่านี้
เสาร์อาทิตย์นี้อยู่บ้านกันแล้วกันคุณผู้ชม
เพื่อให้ทุกฝ่ายเขาระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าให้ได้ ใช่ค่ะ
เราก็อยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยดูแลตัวเองกันไปล้างมงล้างมือกันไป

เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าแน่นอนวันนี้แถลงข่าวมาจากสอทอ
พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มถึงห้าสิบราย

ลุสามร้อยไปแล้วสามร้อยยี่สิบสองรายก็ยังเป็นกลุ่มเดิมครับ
สนามมวยสถานบันเทิงแต่ที่มันตกใจคือมีทารกหกเดือน

ไปด้วยนะครับนะฮะมาดูกันหน่อยครับ
แถลงข่าวออกมาจากทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่ห้าสิบรายครับ
ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ด้วยกันนะครับ
กลุ่มแรกมีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วย
ซึ่งเป็นกลุ่มเดิมสี่สิบเอ็ดรายนะฮะ
ก็แบ่งเป็นจากที่รับเชื้อมาจากสนามมวยสิบแปดราย

ลุมพินีราชดำเนินแล้วก็จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็สถานบันเทิงห้ามรายรวมทั้งคนที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นคนที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้สิบสองราย
จำนวนนี้เป็นเด็กอายุเพียงหกเดือนหนึ่งราย
ส่วนกลุ่มที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาของมาเลเซียเอง
ก็พบว่าติดโควิดมาหกรายอยู่ที่ปัตตานีและสงขรา
ส่วนกลุ่มใหญ่กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่เก้าราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ
มีคนไทยสองรายกลับมาจากอังกฤษ

แล้วก็คนที่ทำงานใกล้ชิดกับต่างชาติสองรายก็คือเป็นไกด์กับเป็นรบพอ
ส่วนอีกสามรายกำลังรอผลตรวจสอบอยู่ว่าติดหรือเปล่า
ขณะเดียวกันนะฮะก็มีผู้ป่วยที่รักษาตัวหายแล้ว
คุณหมอให้กลับบ้านไปแล้วเพิ่มอีกหนึ่งรายก็เป็นชาวฝรั่งเศสครับ
ส่วนจำนวนผู้ป่วยสะสมในไทยอย่างที่บอกไปว่าทะลุสามร้อยไปแล้วก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบสองราย
รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สี่สิบสาม ราย รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
เสียชีวิตยังคงคงที่อยู่ที่หนึ่งศพ

ธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งค้นหาคนที่ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
คือสนามมวยกับสถานบันเทิง
โดยเฉพาะสนามมวยเนี่ยนะฮะเขาติดตามคนในกลุ่มเสี่ยงได้เพียงห้าสิบห้าคน
แต่ว่าที่น่าตกใจคือคนในกลุ่มเสี่ยงสนามมวยยังติดตามไม่ได้อีกกว่าห้าร้อยคน
อาจจะไปรับเชื้อมาและแพร่เชื้อสู่คนอื่นก็ได้
คือเอาแค่สมมุติถ้าห้าร้อยคนมีเชื้อนะกลับไปบ้านคนในครอบครัวสามีภรรยาหนึ่งคนก็พันหนึ่งแล้วนะ
ต้องวอนว่าถ้าคุณไปดูมวยมาจริงในวันช่วงนั้นเนี่ยกักตัวอยู่บ้าน
หรือถ้ามีอาการรีบไปพบแพทย์อย่าแพร่ไปสู่คนอื่นต่อนะครับ
ทางด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยเต็มที่
สามารถรับผู้ป่วยได้ หนึ่งพันหกร้อย เตียง
ก็มีทั้งโรงพยาบาลเอกชนโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลของเหล่าทัพ
นอกจากนี้มีการจัดเตรียมโรงแรมนะฮะซึ่งเป็นสถานที่จัดสถานพยาบาลพิเศษอีกห้าร้อยเตียงด้วย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีวันนี้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่มีคน

ขอหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทย
คนไทยที่ลอนดอนแห่ไปเยอะมากแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
ขอให้คนที่ไปขอหนังสือแล้วกลับมากักตัวเองด้วยสิบสี่วัน
พร้อมยืนยันไม่ได้ปิดกั้นให้ทุกคนเดินทางกลับมาประเทศไทย
เพราะทุกคนก็คือคนไทยแต่คุณต้องมีหนังสือรับรอง
ส่วนวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีการเดินทางเข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นักข่าวไปรอนานมากนะฮะสุดท้ายเนี่ยบอกว่าจะมีการเดินทางมาถึงตอนเก้าโมงแต่ว่าท่านก็เดินทางมาถึงตอนสิบเอ็ดโมง
โดยไม่ได้มีการแจ้งภารกิจงานของท่านนายกว่าวันนี้ท่านจะทำอะไรบ้างในธรรมเนียบรัฐบาล
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของตัวเลขของโควิดสิบเก้านะครับ